ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสี่ชื่อคุณวันนา
เอาคลิปมาโพสต์ผ่านโลกโซเชียลเพื่อมาร้องขอความเป็นธรรม
หน่อยคดีแจ้งความไว้แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยคืบหน้านะครับ
แต่พี่ตำรวจเข้ามาดูให้แล้วนะฮะเธอบอกว่าบ้านหลังข้างเนี่ย
ความจริงเป็นญาติกันเลยนะฮะสุดท้ายเนี่ยเคลียร์กันไม่ได้แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ
บอกว่าคนก่อเหตุในคลิปเนี่ยที่มาโยนมาปลาปลาอยู่เนี่ยนะคือหลานชายของเธอเองคือส่วนตัวแล้วไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับหลานชายแต่เมื่อสี่ปีก่อนเคยมีปัญหากับพ่อแม่ของหลานค่ะถามว่ามีปัญหาขนาดไหนก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือแต่มันก็๔ปีแล้วเนี่ยเวลาผ่านมาเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหลานชายชอบเอาสิ่ง
คือเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าโอ้โห บ้านเนี่ยรั้วติดกันเลยนี่ญาติกันแท้ๆเลย
ลองเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนไหม นะฮะ แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดซึ่งหน้า ค่ะ
ตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบเนี่ยเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้นเอาเป็นว่าหลักฐานมีก็จริง
แต่ว่าอยากให้ลองเจรจากันก่อนเธอบอกว่าเธอก็แหมเห็นว่าไม่รู้จะเจรจากันรู้เรื่องหรือเปล่า
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาร้องผ่านโซเชียลฮะ
งั้นพ่อก็เลยถูกขวดเบียร์แม่ก็นอนทุ่นนอนอะเศษถูกเศษมันเย็บสองเข็ม ทีแรกก็เรียกพี่น้องนี่แหละมาคุยกันว่าจะเอายังไงอายคน เพราะว่า มันก็เรื่องของพี่น้องกันเนาะ
จะเป็นอย่างนั้นก็อายคนก็เลยเรียกพี่น้องกัน
ถ้ามันทำอย่างนี้มันเอาไว้ไม่ได้มันต้องแจ้งความ
ถ้าไม่แจ้งความมันก็ไม่ไหวเราจะตาย
ถ้าแบบนี้มันหมายถึงเอาชีวิตเราเลยนะก็ไม่มีอะไรกันนะ
ก็ดีกันนี่แหละก็ไปซื้อหมูด้วยกันอะไรด้วยกัน
ก็ไม่มีอะไรกันนี่ปีที่สี่แล้วมันเพิ่งมาทำ
มันมีเรื่องอะไรในใจมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากถามมันเหมือนกันมันไม่ตกมันไม่พูด
ตอนนี้ก็คือยังเคลียร์กันไม่ได้ค่ะนะผมว่าทางที่ดีที่สุดก็คือ
ก็ต้องคุยกันต่อนั่นแหละหรือไม่ก็ต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ของหลานชายเขา
ถ้าเกิดยังพอคุยกันได้นะเห็นบอกมีเรื่องตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
นู่นอะใช่ไหม ค่ะก็เป็นทั้งเพื่อนบ้านเป็นทั้งญาติกันอะ
หลานชายหรือว่าลูกชายของเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
จะได้ไปดูกันให้ละเอียดว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็ปัญหาสุดคลาสสิกอะค่ะมีมาเล่าสู่กันฟังตลอดเลยเนอะ
ปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านนะคะครับข่าวของดิฉันคือคล้ายกับของคุณภาคภูมิมาก
ของคุณภาคภูมิคือร้อยเอ็ดอันนี้คือที่ชัยภูมิ
ก็เป็นปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านเหมือนกันเพื่อนบ้านปลาหินใส่บ้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือผู้เสียหายเนี่ยเขาส่งภาพให้ดูเขาบอกว่าเดือดร้อนมากเลย
ก็ต้องเอาสังกษีมากั้นเอาไว้แบบนี้หมดเลยค่ะ
คือพอบอกไปที่ผู้นำชุมชนผู้นำชุมชนก็จะบอกว่า
ป้าแกมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แต่ผู้เสียหายก็เลยเกิดคำถามว่าก็เข้าใจว่าป่วย
ถ้าป่วยก็ควรจะนำตัวไปรักษาสิ
อย่าปล่อยประละเลยแบบนี้จนทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อน
เอาไปดูความเดือดร้อนของเขากันก่อนนะคะ ตามคลิปเนี่ยค่ะ ถ้าออกไปก็คือมี ตรงนี้คือหน้าบ้านแต่ว่าเขาออกบ่ได้นะคะ ถ้าออกไปก็คือมีปัญหาแล้วเขาก็สิต้อง แล้วเขาก็สิต้องไปออกข้างบ้าน ออกทางบ้านปูนะคะ เบิ่งเอาค่ะ หน้าบ้านก็ได้ปิด หน้าบ้านก็สิได้ปิดจังซี่นะคะ มันก็สิเข้าบ่ได้
นี่คือคลิปที่ผู้เสียหายเขาถ่ายให้ดูนะคะว่าเขาต้องเอาสังกษีมากั้นนะคะ
นางสาวมะลิสาอายุยี่สิบเจ็ดเป็นเจ้าของคลิป
อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ

บ้านที่เอาสังกษีไปตีปิดเป็นกำแพงประตูหน้าต่างก็ต้องปิดสนิท
ก็คือไม่ต้องให้เห็นกันเลยกับเพื่อนบ้านนะคะ
ปัญหามันนานมากนะคะสองปีแล้วเพื่อนบ้านไม่ใช่แค่มาด่า
ไม่ใช่แค่ปลาหินใส่บ้าน จุดไฟเผาโฟมแล้วกลิ่นมันเหม็นแบบ
โอ้โหเขาเลยตัดสินใจไม่ต้องเห็นหน้ากันอีกเลยดีกว่า
สังกษีปิดแบบนี้ไม่ต้องมองวิวมองอะไรอะ
ปิดตีปิดไปเลยหน้าตรงหน้าต่างปิดไปเลย ไม่งั้นไม่ไหว
เธอบอกว่าก็เคยคุยกับลูกสาวของเพื่อนบ้าน ครับ
ลูกสาวก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปรักษานะแม่มีอาการป่วยทางจิตเวท
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นพาแม่ไปรักษาเลยเธอก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
แล้วคุณป้าท่านเนี้ยเคยพยายามจะทำร้ายชาวบ้านคนอื่นด้วยนะ
เพื่อนบ้านบางคนย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเลยนะคะ
ส่วนตัวเธอเนี่ยย้ายไปไหนไม่ได้หรอกเธออยากจะให้เพื่อนบ้าน
ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้จะดีกว่ามันไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เธอไง
เธอต้องย้ายหนีปัญหามันอยู่ที่เพื่อนบ้าน
ไม่ควรจะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
เพราะลูกเขาบอกว่าแม่เขาเป็นจิตเวทหนูก็เลยว่าถ้าเป็นจิตเวท
ทำไมไม่ไปรักษาเรื่องนี้พูดกันมาตั้งแต่สองปีแล้วพี่
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอาแม่เขาไปรักษานะเอออดทนอดทน
หนูก็อดทนเวลามีอะไรหนูก็โทรหาลูกสาวเขา
เนี่ยแม่เธอเป็นอีกแล้วนะฉันตากผ้าอยู่แม่เธอมากวาดของใส่เนี่ย
ผ้าฉันซักใหม่ใหม่เนี่ยฉันจะไปกรุงเทพเนี่ยฉันจะไปทำงาน
เออเขาก็บอกแม่เขา แม่เขาก็ไม่หยุดก็ด่าด่าก็กวาดฝุ่นเข้ามา
พี่ช่วงหลังหลังคือเขาเป็นหนักหนักมาก หนักกระทั่งแบบ เนี่ย
เริ่มมาเผาขยะแต่ก่อนขยะไม่กองใหญ่ขนาดนี้หนักขึ้นทุกวัน
หนักขึ้นจนกระทั่งว่าเขาทำบุญกันใช่ไหม
แกก็ถือไม้อะไรลากไปด่าเขาไปด่าตรงถนนด่าอีนู่นอีนี่ก็ออก
ออกชื่อเขาเลยแล้วก็พอเวลาขี่รถไปร้านค้าคนเดียว
เห็นคนเยอะเยอะเขาก็จะทำตีนอย่างเงี้ยไปจนสุดคน
แล้วเขาก็จะไปทำแบบชี้หน้าคนขายก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ย
แล้วก็ทำแบบเนี้ย แกจะเป็นแบบเนี้ยตลอด เนี่ยเห็นไหม
กำลังคุยกับนักข่าวของเราอยู่ได้ยินเสียงตุ๊บ
ไม่รู้เสียงอะไรก็เธอก็บอกเนี่ยเห็นไหม
นี่แหละให้ติไปดูใช่ไหม ติน่าจะช่วยได้ไหมติ ใช่ค่ะ ติ
ไม่แน่ใจว่าติจะช่วยไหวหรือเปล่าถ้าติช่วยได้จะดีมากเลย
แต่เราก็อยากจะให้ข้อมูลคุณผู้ชมจากทางฝั่งเพื่อนบ้าน
ด้วยไงจะได้ฟังความแบบรอบด้านนะคะครับเพื่อนบ้านที่ถูกร้องเรียนนะคะ

คุยกับนายธนพัฒน์อายุสี่สิบแปดนางสยุมพร
อายุห้าสิบเอ็ดเป็นสามีภรรยากันนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลกับติว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีที่มา อ๋อเหรอ
คือก่อนหน้านี้ฝั่งเพื่อนบ้านนั่นแหละนั่งกินเหล้าเสียงดัง
จนภรรยานอนไม่ได้แจ้งตำรวจให้มาจัดการ
จนเพื่อนบ้านไม่พอใจ หลังจากนั้นเพื่อนบ้านก็ตั้งวง
ดื่มเหล้าเสียงดังเหมือนเดิม แถมพูดจายั่วยวนกวนประสาท ครับ
บางครั้งด่าลอยบางครั้งข่มขู่จนทำให้ภรรยาเปลี่ยนไป
จากเป็นคนปกติกลายเป็นคนที่มีความหวาดระแวง อืม
ครอบครัวของเขาเนี่ยถูกเพื่อนบ้านกระทำเหมือนกันนะครับเพราะ
เพื่อนบ้านมาด่ามายั่วยวนกวนประสาทเอาอุจจาระมาป้ายบ้าน อุ้ย
จริงอยากจะย้ายบ้านหนีเหมือนกันเพราะว่ากลัวแล้วก็วิตกกังวลมากนะคะ

ทุกวันนี้มันยั่วยั่วให้แฟนผมด่าด่าแล้วหาว่าแฟนผมบ้า
คลิป ต้องการอัดคลิปผมแฟนผมเนี่ยไปเอาเรื่อง
เวลาเราถามเออมึงมีปัญหาอะไรพวกมึงสามคนพ่อแม่ลูกอะ
บ้านผมเลยเผาบ้านผมเลย ยังมีรอยเผาอยู่ในซ้ำมันทำได้

ไม่ทราบถ้าไม่มีปัญหาคนเราจะอาฆาตกันทำไม
ทั้งที่เอาขึ้นโรงพักแล้ว

ยอมไม่เอาเงินสักบาทว่าจะไม่เป็น
วันหลังก็มานั่งมาด่า

นี่แหละคือยั่วประสาทแฟนผมอีก กลัวค่ะ กลัว
คือถ้าแฟนไปไหนกับลูกใช่ไหม
ไม่ฝั่งหนึ่งก็ฝั่งหนึ่งออกมา

จะทำก็กลัวปกติย้ายมาก็จะทำบุญอะไรชอบเป็นคนทำบุญ

อันนี้ไม่ปกติแล้วผมคิดว่าไม่ปกติแล้วล่ะ
ยังไงล่ะทีนี้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

กลายเป็นว่าต่างฝ่ายก็ต่างให้ข้อมูลโยนไปมาไง
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็คุณนั่นแหละป่วยจิตเวทไม่ยอมไปรักษามาปลาหินใส่มาด่าเขาจุดไฟเผาโฟมโอ้โหกลิ่นเหม็นอีกฝั่งหนึ่งบอกไม่ใช่เลยคุณนั่นแหละ
ดื่มเหล้าเสียงดังเอาอุจจาระมาป้ายบ้านเขา
ทีนี้ต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง
ติบอกเอาอย่างนี้ผมอยากจะช่วย

ติเชิญมาเลยเหรอติเชิญไปคุยเลยนะคะ
ก็ไปคุยกันต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
ผู้ใหญ่สุวัสดิ์คุ้มทั่ว
ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามจะเป็นคนกลางเจรจากับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็บอกว่าได้คุยกับลูกสาวของนางสยุมพรที่อยู่กรุงเทพแล้ว

ปีใหม่นี้เดี๋ยวจะพาแม่ไปรักษาอาการป่วยทางจิต

ที่แบบชาวบ้านเดือดร้อนได้รับผลกระทบเธอก็ขอโทษ
เพื่อนบ้านก็พอใจประเด็นนี้ว่าพอใจ

ใช่เอ๊ะติเก่งเหมือนกันนะเนี่ย

เป็นคนกลางพาผู้ใหญ่บ้านมาเจรจาให้จบเรื่องได้
เดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเขาจบเรื่องด้วยดีได้อย่างไรค่ะ
ผู้ใหญ่ขอร้องก่อนเนาะก็คือให้แก รอ เออรอตามที่ลูกแกบอกแหละแกว่าขอเวลาสักช่วงปีใหม่ พอหนูได้ ต้องไปรักษามาสักก่อน
เงินได้ทองแล้วหนูจะพาแม่ไปรัก
ก็ดีนะคะถ้าจบลงด้วยดี
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างยอมรับซึ่งกันและกัน

ครับแต่ทางนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่แล้ว

ถ้าสามารถพูดคุยกันได้นะครับอนาคตก็ว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกัน